ขณะที่การจัดตั้งรัฐบาลค่ะก็ยังรอความชัดเจน
หลายฝ่ายก็บอกว่าอยากจะมีการ แบ่งเก้าอี้กันให้เรียบร้อย

แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนตรงนี้นะคะจากทางเพื่อไทย
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังทำงานตามเรื่องนี้อยู่

ซึ่งวันนี้ก็ปฏิเสธข่าวพักเพื่อไทย
ที่จะมีการเตรียมพูดคุยกับรวมไทยสร้างชาติ

ตกลงว่า มีการเชิญมาร่วมรัฐบาลหรือไม่
ผลเอกประยุจันโอชาค่ะวันนี้ลงพื้นที่ที่
จังหวัดสระบุรีนี่เห็นทางรถไฟนะคะเพราะว่า
ทางพลเอกประยุทธ์ไปตรวจเยี่ยมโครงข่ายคมนาคมระบบราง
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ
สถานีรถไฟหินลับตำบลมวกเหล็กที่จังหวัดสระบุรี
ก็ไปพร้อมกับคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

นายกเนี่ยขึ้นขบวนรถไฟหมายเลขสามค่ะไปที่อุโมงผาเสด็จ
ตอนที่รถไฟจะออกผู้สื่อข่าวก็กระเซ้าท่านนายกค่ะ
บอก นี่เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายหรือเปล่า ว่าไงฮะ

ไม่รู้นะคะก็ถามแบบนี้นายกรัฐมนตรีก็ยิ้มค่ะ
แล้วพอถามย้ำอีกนายกก็บอกแหมมันก็มีตั้งหลายขบวน
ขบวนรถไฟมันไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้ว
เหมือนประเทศชาติที่เดินไปข้างหน้าไม่มีวันสิ้นสุด
นี่นะคะถ้าทุกคนช่วยกันทำมันก็ไปข้างหน้าได้
หัวขบวนไม่ดีก็ล้มทั้งขบวน
ท่านนายกหมายความว่ายังไงคะเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ รถไฟยังมีหัวขบวนเลย นั้นหัวขบวนดีมันก็ไปได้ตลอดอะถ้าหัวขบวนไม่ดีมันก็ล้มทั้งขบวนไปไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม ไม่ได้มันเกี่ยวกับเขาหรอก เรื่องเขาดิก็ทำให้หมดแล้ว ถ้าถ้าจับทำนี้ก็พูดตรงนั้นก็พูดตรงนี้มันก็ตีกันอยู่
สื่อก็ต้องช่วยกันหาเหตุหาผลว่ามันใช่หรือไม่ใช่
มันเป็นยังไงข้อที่จริงมันก็จะไม่ทะเลาะกันหรอก

ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเลยค่ะนะคะบอกว่า
แล้วกรณีที่พักเพื่อไทยเขาเตรียมเชิญ
พรรครวมไทยสร้างชาติจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ท่านว่ายังไงบ้าง ครับ

งั้นผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปถามท่านนี้ค่ะคุณอนุทิน

วีรกูลรองนายกที่ก็อยู่ในรถไฟขบวนเดียวกันด้วยนะคะ
อันนี้ถามในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ซึ่งก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ทราบ
กรณีที่พักเพื่อไทยเตรียมหารือกับรวมไทยสร้างชาติ
การจัดตั้งรัฐบาลเรื่องนี้ไม่ทราบเลย

ก็นัดคุยกับพักเพื่อไทยคุยกันอยู่
คงต้องคุยกับทุกพักให้เรียบร้อยก่อน
และทุกอย่างจะตกผลึกก่อนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ย
คุณอนุทินก็ไม่ได้ตอบชัดเจนนะคุณนัทพงศ
เพียงแต่บอกว่าเขาก็เร่งหารือกันอยู่แล้ว นะคะ